ท่านผู้ชมครับ เรายังตามความคืบหน้าคดีของชายเร่ร่อนคนหนึ่งที่เสียชีวิตอยู่ใต้สะพานข้ามแม่น้ำปิงที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะ
ในสภาพก็คือถูกทำร้ายจนเสียชีวิตอย่างแน่นอนนะครับแต่มันเกิดอะไรขึ้น
เราไปได้เบาะแสเกี่ยวกับเรื่องของเงินชาปนกิจสงเคราะห์นะฮะ นี่เป็นภาพที่เกิดเหตุนะครับ
วันที่เขาเจอศพนะครับใต้สะพานข้ามแม่น้ำปิงระหว่างอำเภอแม่ริมกับอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
สพแม่ริมวันนั้นได้รับแจ้งเหตุนะครับว่ามีคนเนี่ยเสียชีวิตอยู่ตรงนี้นะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนะครับไปตรวจสอบแล้วผู้ตายชื่อนายอนันต์ดวงมาลัยอายุห้าสิบแปดปีนะครับ
สวมเสื้อลายดอกใส่กางเกงยีนสีดำสภาพศพคือคว่ำหน้าในพงหญ้าใต้สะพานนะครับ
แล้วใบหน้าเนี่ยลักษณะคือถูกของมีคมฟันเป็นสิบแผล
มือซ้ายมือขวาก็ถูกของมีคมฟันไทยทอยถึงศีรษะถูกของมีคมฟันเหมือนกัน
ที่ศีรษะนี่ถึงขั้นกระโหลกล้าวเลยนะครับลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ
แล้วก็มีข้าวของเนี่ยเสื้อผ้าโต๊ะเก้าอี้ที่นอนเสื้อผ้า
แล้วก็ขวดสุราด้วยนะครับมีพวกโต๊ะเครื่องแป้งด้วยอยู่ที่ใต้สะพาน
เพราะว่าเขาเนี่ยเคยมีภรรยาเลิกกันไปสองปีได้
แล้วมาใช้ชีวิตอยู่ใต้สะพานข้ามแม่น้ำปิงแบบนี้เหมือนกับเป็นบ้านของตัวเองอย่างนี้เลยนะฮะ
ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าใครทำร้ายเขาจนเสียชีวิตนะกำลังสืบสวนกันอยู่
วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปจุดที่เป็นที่พักของนายอนันต์นะครับ
ข้าวของเครื่องใช้ก็ยังอยู่นะฮะ
คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปเนี่ยเขาอยู่ที่เนี่ย
อยู่แบบนี้ทุกวันสองปีได้แล้ว
โต๊ะข้าวของเครื่องใช้อยู่ใต้สะพานข้ามแม่น้ำปิง
แม่ค้าขายส้มขายร้านข้าวแถวนั้นนะฮะเป็นร้านขายของชำด้วยนะครับ
ที่คุยกับเราฮะชื่อว่านางวิไลศรีคำปันนะครับ
บอกว่าเมื่อสี่ตุลาเนี่ยยังเห็นนายอนันต์อยู่เลยนะครับ
ซึ่งนายอนันต์คนที่นี่เขาเรียกว่าจันเจ้า

ตุลาคมช่วงบ่ายเนี่ยเห็นเดินผ่านหน้าร้านไปส่งผักบุ้ง
แล้วไปช่วยงานที่วัดสมคีธรรม
พอตอนเย็นก็เห็นไปนั่งดื่มเหล้าขาวคนเดียวที่ร้านแถวนั้น
ดื่มคนเดียวเนี่ยดื่มไปหกเป๊ก ชั่วโมงกว่า
ทุ่มกว่าสักทุ่มยี่สิบก็ออกจากร้านเหล้าไป
แล้วก็บ่ายสองครึ่งวันที่ห้าตุลาคือวันต่อมาเนี่ย
มีสองสามีภรรยาชาวไทยใหญ่มาตกปลาใต้สะพาน
ก็เจอว่าเอ้านายอนันต์เนี่ยไปนอนเสียชีวิตอยู่
ก็แจ้งผู้ใหญ่บ้านให้มาตรวจสอบ
นายจันเจ้าเนี่ยชาวบ้านแถวนี้บอกว่าปกติเขาอัธยาศัยดีนะ
มีเพื่อนอยู่สองคนนะครับชื่อว่านายนนกับนายเลี้ยบ

แต่วันเกิดเหตุที่เห็นว่านายจันเจ้าเขานั่งดื่มเหล้าอยู่แล้วจะไปเจอเสียชีวิตไม่เห็นว่าสองคนนี้มานะ
ก็เลยไม่รู้ว่าจะเป็นสองคนนี้หรือเปล่านะครับจะใช่หรือเปล่านะ
อีกอย่างหนึ่งก็คือตอนที่เขามาแถวร้านเหล้านั่งดื่มเหล้าไปหกเป๊กเนี่ยเขาใส่เสื้อสีดำ
ไม่ได้ใส่เสื้อตัวที่เจอตอนวันพบศพที่เป็นเสื้อลายดอกอันนี้คนหนึ่งนะฮะที่ให้ข้อมูล
ส่วนผู้ใหญ่บ้านบ้านซางนะฮะเจ้าของพื้นที่นะฮะผู้ใหญ่กุศลคำใส บอกกับเราว่าคดีนี้ตำรวจตั้งไว้สองประเด็นนะครับ
หนึ่งก็คือ เรื่องการทะเลาะวิวาทซึ่งตำรวจจะไปเรียกเพื่อนคือนายนนท์กับนายเลียบ มาสอบปากคำ
อีกประเด็นนึงก็คือโอ้โหประเด็นนี้มีข้อน่าสังเกตมาก เพราะตำรวจไปพบว่าชื่อของนายอนันต์ดวงมาลัยวัยห้าสิบแปดปีเนี่ย
ถูกนำไปเข้าสมาคมชาปนกิจสงเคราะห์ นั่นหมายความว่าถ้านายอนันต์ตายจะมีคนได้รับเงิน
แล้วไปตรวจสอบแล้ว มีภรรยาเก่าที่เลิกกันไปสองปีนำชื่อนายอนันต์เข้าสมาคมชาปนกิจบ้านซางกับสมาคมชาปนกิจนครพิงค์เข้าสองสมาคมเลยนะฮะ
อีกชื่อนึงนะฮะ เป็นชื่อของนางลอยที่เป็นเพื่อนบ้านของนายอนันต์ เอาชื่อนายอนันต์ไปเข้าสมาคมฌาปนกิจนครพิงค์ แล้วก็มีอีกสองสามคนด้วยที่ยังไม่ทราบชื่อเอาชื่อนายอนันต์เหมือนกันไปเข้าสมาคมฌาปนกิจยูเนียน นายอนันต์ดวงมา อืม

ไม่ไปไหนไม่หนีไม่อะไรไม่แบบคนไม่รู้รู้เนื้อรู้ตัวเลย
ไล่เงินของการตายพ่อก็ไม่สามารถ ไม่สามารถ รู้ถึงขนาดนั้นเนาะ มันเป็น
มันเป็นสิทธิของเขาที่เขา ยินยอมกันให้เอาไปเข้าอะ
เราได้คุยกับอดีตภรรยาของนายอนันต์นะครับ
ชื่อว่านางสาวลำแพนอ่วมอ่อนอายุห้าสิบสองนะครับ

หลังจากที่นายอนันต์สามีอดีตสามีเสียชีวิตนะ
เพิ่งเสียชีวิตเมื่อวานนะที่เจอศพ
เธอก็ได้รับเงินชาปนกิจแล้วนะฮะ ค่ะ

ได้จากสมาคมชาปนกิจบ้านซางสามหมื่นบาท
แล้วก็สมาคมชาปนกิจนครพิงเนี่ยได้แสนกว่าบาท
แต่ที่สมาคมชาปนกิจนครพิงที่ได้แสนกว่าบาทเนี่ย
เธอต้องแบ่งกับนางลอยที่เอาชื่อนายอนันต์ไปเข้าเหมือนกัน
นางลอยเนี่ยได้ไปห้าหมื่นบาทแบ่งครึ่งกัน
แต่ยืนยันว่าเธอไม่ได้หวังผลประโยชน์เรื่องพวกนี้เลยนะครับ
ไม่เคยคิดฆ่าอดีตสามีเพื่อรับเงินเหล่านี้เลยนะครับ
เพราะตัวเธอเองเนี่ยกลัวบาปกรรม
แม้แต่พ่อหลวงก็ต้องเข้า อืมมันไม่ได้
มันไม่ได้เป็นเกี่ยวกับคดีแบบนี้
ไม่ได้เกี่ยวเขาให้เข้าอยู่แล้ว
คือถ้าถ้าตายปุ๊บไม่มีเงินทำศพก็จะเอาเงินที่ไหนอะ

ตรงนี้คือ ส่งคาบสังขารที่แบบให้มีเงินทำศพไปเฉย
ถามว่าเหลือไหมไม่มีใครเหลือหรอก
ตัวพี่เองอะพี่ไม่ได้เยอะหรอกพี่ก็
คือมันมีนครพิงนครพิงสองคนใช่ไหมแบ่งกัน
มันได้อยู่แสนกว่าบาทก็แบ่งคนละห้าหมื่น
แล้วพี่ได้ที่บ้านนี้สามหมื่นกว่าแค่นั้นเอง
คิดแล้วทำงานศพพี่ยังไม่ไม่พอเลย
ถ้าเอาศพมาทำที่บ้าน เอ๊ะแต่ปกติแล้วหลักการของสมาคมชาปนกิจต่างๆนี่
เขาต้องให้ทายาทนะใช่ไหมอย่างนี้อดีตภรรยา
เราก็ไม่รู้ว่าเขานับว่าเป็นทายาทหรือไม่ทายาทเคยจดทะเบียนสมรสอะไรกันหรือเปล่า
ใช่ไหมเพราะว่าเอาอย่างอีกคนนึงชื่อนางลอยอย่างเงี้ย
เอาชื่อไปเข้าแล้วมีคนตายไปก็ได้เงินอย่างนี้เหรอ คือถ้าเราเอาชื่อใครไปเข้าสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์
คนนั้นตายเราก็ได้เงินเลยอย่างนี้เหรอเนี่ยเดี๋ยวตำรวจก็ต้องขยายผลต่อนะครับ
ทุกผู้ชมครับ ทีนี้ถ้าเรื่องของเพื่อนเนี่ย ได้ข้อมูลนะครับว่ากลุ่มเพื่อนที่ชอบมาเล่นหมากฮอสกับ
นายอนันต์หรือว่านายจันเจ้าเนี่ยนะฮะเขาจะเล่นกันแถวสาราหน้าวัดสามัคคีธรรมนะฮะ
หนึ่งในนั้นคือนายอินตุ้มนะครับอายุหกสิบสองนะฮะ
เขาบอกว่านายจันเจ้าเนี่ยชอบเล่นหมักฮอสแต่ไม่เคยมีเรื่องกับใครนะครับ
ก็มีกระทบกระทั่งอะไรกันบ้างแต่ไม่ได้รุนแรงถึงขั้นจะฆ่ากันนะ
วันเกิดเหตุเห็นนายจันเจ้ากับเพื่อนสนิทสองคนก็นั่งเล่นหมักฮอสกันอยู่
มีโต้เถียงกันเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ช่วงเวลาที่นายอินตุ้มเขาบอกเนี่ย
ถ้าไล่เรียงดูนะครับทุ่มสี่สิบสี่ตุลาวันอาทิตย์นะ
เห็นนายจันเจ้านั่งเล่นหมักฮอสยังใส่เสื้อสีดำอยู่
พอสองทุ่มกว่า แยกย้ายกันกลับไปเนี่ย
นายจันเจ้ายังนั่งเล่นต่อคนเดียวนะเกือบสามทุ่ม
มีกล้องวงจรปิดจับภาพได้นะฮะแต่ตอนนั้นเนี่ยเปลี่ยนเสื้อเป็นเสื้อลายแล้ว
กลับมานั่งเล่นที่สาราอีกครั้งหนึ่งเล่นหมักฮอสนะฮะ
แต่จะเล่นคนเดียวหรือยังไงเนี่ยมันไม่เห็น
รู้แต่ว่านั่งอยู่ไม่รู้ว่ามีใครอยู่ด้วยหรือเปล่า
แถวแถวรอบสาราตรงนี้นะครับที่ผู้ตายเขาชอบมาเล่นหมักฮอสเนี่ยนะฮะ

คราบเลือดอยู่ที่กระถางต้นไม้นะฮะ แล้วก็มีกระสอบถุงปุ๋ยด้วยนะครับ
ที่มีคราบอยู่นะครับแต่ชาวบ้านบอกก็ไม่แน่ใจว่าจะใช้เลือดหรือเปล่า
มันอาจจะเป็นอะไรยังไงก็ได้หรือจะมีอะไรตรงนี้ก่อน
ก่อนที่จะไปพบศพตรงจุดที่เขาอยู่ที่ใต้สะพานหรือเปล่า

นายอนันต์นี่ก็เป็นชายเร่ร่อนอาศัยอยู่ใต้สะพานข้ามแม่น้ำปิงนะครับ
ก็อยู่มาตรงนี้สองปีได้แล้วนะครับ
วันนี้มีพี่ชายนะฮะพี่ชายเนี่ยมาแสดงตัวนะครับ

นายอนันต์น้องชายออกจากบ้านมาเพราะชอบดื่มเหล้า
ทะเลาะกับแม่เป็นประจำนะครับ
แล้วก็มีภรรยาอยู่ที่อยู่หมู่บ้านแห่งนี้นี่แหละนะครับ
ที่เกิดเหตุเนี่ยเคยมาตามให้กลับบ้านแล้วแต่ไม่ยอมกลับนะครับ
ในครอบครัวก็ไม่รู้ว่าเขามีเรื่องราวบาดหมางอะไรกับใครยังไงหรือเปล่านะครับ

ทางตำรวจบอกว่ายังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะครับ
เรื่องคนสนิทเรื่องเพื่อนมานั่งดื่มเหล้ามานั่งเล่นหมักฮอสด้วยกัน
จะมีปัญหากันหรือเปล่าเพราะมีร่องรอยการจุดเทียนไข
ชนะสูตรศพชื่อว่านายจันเจ้าน่าจะต่อสู้กับคนร้ายด้วย ค่ะ
เพราะมีลักษณะมีดฟันเข้าที่มือด้วยนะครับ
กำลังตรวจสอบหามีดพระอยู่คาดว่าคนร้ายเนี่ยก่อเหตุแล้วคงเอาไปทิ้งนะครับ
เดี๋ยวจะไปหากล้องวงจรปิดในระแวกที่เกิดเหตุทั้งหมด
จะได้ขยายผลนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น
รวมทั้งอีกประเด็นนึงที่ตำรวจบอกว่าเขาก็ต้องไปตรวจสอบต่อ